ตาวัยเจ็ดสิบกว่าจริงท่านก็ปั่นจักรยานเป็นประจำนะ
แต่ครั้งนี้ท่านปั่นจักรยานแล้วก็ถูกรถกระบะชน
ท่านเสียชีวิตและรถกระบะลากร่างท่านไปแปดสิบเมตรนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะวงจรปิดเห็นได้บางส่วนนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่คุณตาเนี่ยเห็นไหมถูกรถกระบะชนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ลากร่างมาแปดสิบเมตรจนร่างของคุณตากระเด็นออกจากใต้ท้องรถ
ก็คือวงสีแดงเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นรถกระบะก็ขับต่อมาเนื่องมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ
ถามว่ารถกระบะขับหลบหนีไหมไม่นะครับ
เพราะว่าคนขับยังจอดรอตำรวจมาจุดเกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุนี้นะฮะเกิดขึ้นที่บนถนนสายวัดอำภาคลองสิบหก
อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ
ส่วนคุณตาที่เสียชีวิตชื่อคุณตาวินัยหอมละออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
สภาพศพคอหักแล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะนะครับ
ส่วนรถกระบะตู้ทึบที่ชนคุณตาแล้วก็ลากร่างมา แปดสิบ เมตร
มีนายวิทยาอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คนขับรถกระบะเล่าให้ฟังขับรถส่งปลาส่งกุ้ง
พอส่งเสร็จแล้วก็ขับมาหาเพื่อนที่หลังมสวองครักษ์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นแล้วนะข้างหน้าเนี่ย
คุณตาเนี่ยปั่นจักรยานสองล้ออยู่ด้านหน้าแต่คุณตาปั่นลักษณะสายไปสายมา
นี่คนขับรถกระบะเขาให้การแบบนี้นะครับแล้วก็ล้ำออกมาที่ถนน
ทำให้เขาเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
แล้วก็ลากร่างคุณตาและจักรยานไปไกลกว่า แปดสิบ เมตรด้วยนะครับ
ผมเห็นแล้วว่าเขาขับรถสายไปสายมานี่ผมเลี่ยงออกมาแล้วครับแล้วก็เหมือนเขา แบบว่าหลบอะ เขาออกมาชนหน้ารถผมอะครับ ผมก็จอดลงมาแล้วนี่ผมลงมา ช่วยเขาไม่ได้ นี่แหละครับคนขับรถกระบะให้การไว้แบบนี้นะครับ
ส่วนญาติของคุณตาผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าคุณตาวินัยเนี่ย
คือปั่นจักรยานไปมัศยิตที่อยู่ใกล้ๆซึ่งปกติคุณตาเนี่ยก็
ปั่นจักรยานแบบนี้เป็นประจำนะ
ก็ไม่เชื่อว่าคุณตาจะปั่นสายไปสายมา

ไม่รู้ว่าคุณตาอาจจะตกข้างทางอะไรหรือเปล่า
คือมันฉลับข้างทางแล้วเลยเสียหลักหรืออะไรหรือเปล่า

ไปสอบสวนที่สพองครักษ์

อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ